ช่วงนี้ลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาป่วยเป็นโรคหัวใจเดิมอยู่แล้วเนี่ย

แล้วล่าสุดเหมือนกับว่าโรคหัวใจกำเริบขึ้นมา

แล้วควบคุมรถได้ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
แล้วภาพนี้คือวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
เขาขับออกมาจากวัดนะฮะแล้วก็พุ่งตรงเลยไปชนกับรั้วของปรายศนีย์
เห็นว่านี่ฮะโผล่แล้วปุ๊บทะลุไปเลยแล้วก็ไปชนกับกำแพง
คนขับชื่อว่านายคำรณพรายชนละนิดอายุหกสิบเก้าปี
ครับขับรถกระบะอีซูซูสีน้ำเงินทะเบียนบ่อใบไม้ฉอชิงสองหนึ่งเจ็ดสี่นครศรีธรรมราช
พุ่งข้ามถนนออกจากกำแพงวัดรั้ววัด
ชนกับกำแพงของสำนักงานปรายศนีย์สาขาสารามีชัย
ริมถนนราชดำเนินอำเภอในเมืองตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำให้คนขับคือนายคำรณนั้นบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีพลเมืองดีครับช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปถามญาติญาติที่มาทีหลังเนี่ยก็ทราบว่านายคำรณเนี่ยเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้แพทย์เพิ่งทำการรักษาด้วยการผ่าตัดบายพาสครับ
ก็คาดว่าก่อนเกิดเหตุนายคำรณขับกระบะมา
หลังจากส่งภรรยาเข้าไปในงานศพแล้วเนี่ยตัวเองขับรถออกจากวัด
จะขึ้นไปยังถนนราชดำเนินระหว่างนั้นคาดว่านายคำรณเนี่ย
ควบคุมรถไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้
พุ่งตรงทะลุไปข้ามไปสองเลนนะครับ
ชนกับกำแพงของปรายศนีย์เสียหายไป
เพราะดีนะฮะระหว่างที่รถคันนี้พุ่งออกไปเนี่ย
ไม่ได้ไปชนกับรถคันอื่นด้วยเพราะว่าก็เป็นถนนปกติเห็นไหม
จะมีรถจักรยานยนต์รถยนต์ของชาวบ้านขับผ่านไปผ่านมา

ไม่ได้ชนคันอื่นเสียหายกันไปมากกว่านี้
ส่วนกำแพงที่เสียหายทางญาติก็จะดำเนินการซ่อมแซมให้กับทางด้านของปรายศนีย์ต่อไป
ใครที่มีญาติที่ป่วยก็ต้องระวังดูแลให้ดี
ให้ท่านมาขับรถแบบนี้นะครับ อืม อันตรายนะคะ